ตำนานการพบศพทารกจำนวนกว่า สองพัน ศพ ที่ทั่วโลกต่างยอมรับว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่สุดเหตุการณ์หนึ่งของโลก จนถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เขย่าวขวัญคนดูมาแล้ว และมีเรื่องเล่าสุดเฮี้ยนตามออกมาอย่างไม่ขาดสาย

ย้อนกลับไปวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่วงเวลาบ่ายแก่ๆ บริเวณตลาดนัดวัดไผ่เงินโชตนาราม มีหมาจรท่าทางอดอยากคาบถุงอะไรบางอย่างมากลางตลาด
ของในถุงนั้นส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วตลาดจนชาวบ้านคนหนึ่งเดินเข้าไปไล่เจ้าหมามันตกใจรีบคาบถุงแล้ววิ่งหนีไป
แต่วินาทีนั้นชาวบ้านที่เข้าไปไล่ดันเหลือบเห็นสิ่งที่อยู่ในถุงใบนั้นเป็นชิ้นส่วนร่างกายของเด็กทารกด้วยความตกใจและสงสัยจึงลองเดินตามเจ้าหมาไปจนถึงบริเวณโกดังเก็บศพวัดไผ่เงินโชตนารามเห็นเจ้าหมากำลังนอนแทะอะไรบางอย่างในถุงด้วยความหิวชาวบ้านค่อยๆชะโงกไปดูและพบว่ามันกำลังแทะศีรษะของเด็กทารก

และหมายเลขสิบพบว่ามีศพเด็กทารกอีก เก้าร้อยห้าสิบ และ เจ็ดร้อยสี่สิบ ศพตามลำดับ รวมแล้วมีการพบศพเด็กทารกที่วัดแห่งนี้มากถึง สองพันสอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจตามตัวสัปเหร่อของวัดมาสอบสวนสองคน คือนายสุเทพชะบางบอนสัปเหร่อและนายสุชาติภูมีผู้ช่วยสัปเหร่อ
พวกเขาให้การสารภาพว่านำศพทารกดังกล่าวเก็บไว้แล้วหลายปีและทยอยเผาไปบางส่วนแต่ช่วงหลังเมรุของวัดเสียหายจึงไม่ได้เผา
โดยศพดังกล่าวรับมาจากคลินิกทำแท้งย่านบางคอแหลมหลายแห่ง โดยผู้ที่ติดต่อโดยตรงคือนายสุชาติผู้ช่วยสัปเหร่อ
ติดต่อกับนางลัญชกร จันทมนัสอดีตผู้ช่วยพยาบาลที่เปิดคลินิกทำแท้งเถื่อน
โดยนายสุชาติจะได้รับเงินจากนางลัญชกรเมื่อมีการขนย้ายศพศพละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
จากเบาะแสทำให้ตำรวจสามารถบุกเข้าตรวจค้นคลินิกทำแท้งเถื่อนและควบคุมตัวนางลัญชกรได้
โดยเธอก็ให้การสารภาพทั้งหมดว่าเธอรับทำแท้งเอง
โดยคิดค่าบริการท้อง สอง เดือน ราคา สองพัน บาท
ท้อง สาม เดือน ราคา เจ็ดพัน บาท
ท้อง สี่ เดือน ราคา เก้าพัน บาท
และถ้าเป็นช่วงใกล้คลอดจะคิดราคา สามหมื่น บาท
ส่วนศพทารกจะติดต่อจ้างนายสุชาติให้มารับไปทำลาย
แต่หากมีเด็กรอดชีวิต เธอจะรับเลี้ยงไว้เอง
เพราะตัวเธอเองก็อยากมีลูกแต่ไม่สามารถมีลูกได้
โดยเธอระบุว่าอาจเป็นเพราะผลกรรมที่รับทำแท้ง
หลังเป็นข่าวก็มีชาวบ้านแห่กันมาทำบุญ
ไว้อาลัยไม่ขาดสาย บางก็มาขอหวยแล้วถูกรางวัล
บางก็พบประสบการณ์หลอนที่เห็นดวงวิญญาณเด็กออกมาปรากฏตัว
เฮี้ยนถึงขั้นต้องเชิญครูบาอาจารย์หลายแขนงมาทำพิธี
มีการสร้างรูปปั้นให้เป็นที่สถิตของดวงวิญญาณเด็ก
หรือแม้แต่กับชาวต่างชาติก็ยังให้ความสนใจกับเหตุการณ์นี้
ถือเป็นเรื่องราวที่เขย่าขวัญคนทั่วทั้งแผ่นดิน
จนมีการนำไปพัฒนาเป็นบทภาพยนตร์ในภายหลังอีกด้วย
วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาลจังหวัดตลิ่งชัน
พิพากษาจำคุกอดีตผู้ช่วยพยาบาลสิบปี
ในข้อหาประกอบสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
ประกอบวิชาเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทำให้หญิงอื่นแท้งลูกโดยหญิงนั้นยินยอม
แต่จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุก ห้า ปี โดยไม่รอลงอาญา
และหลังจากนั้นเธอก็ยื่นขอประกันตัวด้วยเงินประกัน สองแสน บาท
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาลอาญากรุงเทพใต้
พิพากษาจำคุกนายสุชาติภูมีผู้ช่วยสัปเหร่อเป็นเวลา ยี่สิบ ปี
ส่วนนายสุเทพช้าบางบอนสัปเหร่อวัดไผ่เงินโชตนารามได้แถลงขอสู้คดี
แต่สุดท้ายศาลก็ตัดสินให้จำคุกเป็นเวลาสามปีสี่เดือน
ปีก่อนในมุมมองของคนทั่วไป การทำแท้งดูเป็นเรื่องที่ผิดบาปร้ายแรง
แต่ปัจจุบันทั่วโลกให้ความสนใจเรื่องนี้อย่างมาก
มีการรณรงค์ให้การทำแท้งถูกกฎหมาย
หลายๆประเทศมีการปรับเปลี่ยนกฎหมายเกี่ยวกับการทำแท้งรวมถึงประเทศไทยเองด้วย
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา
กระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการตรวจและการรับคำปรึกษาทางเลือกในการยุติการตั้งครรภ์
หรือก็คือการทำแท้งสามารถทำได้โดยไม่ผิดกฎหมายแล้ว
แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์และเงื่อนไขของครรภ์
ก็ได้แต่หวังว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะป้องกันไม่ให้เกิดภาพสยองสะเทือนใจ
เหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสอง ปีก่อนอีก